ผู้หญิงชาวมาเลเซียที่หายตัวไปอย่างปริศนาที่มา เชียงใหม่ ค่ะ

คุณผู้ชมครับเจอตัวแล้ว
เห็นเธอคนนี้ครั้งสุดท้ายที่แม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ไปดูครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคนนี้ครับ

นี่คนมาเลเซียแน่เหรอใช่ครับคนมาเลเซียเชื้อสายจีนครับ
โพสต์ตามหาลูกสาวหายไปอย่างเป็นปริศนานะครับ
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยแจ้งว่าครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเนี่ย
คือเธออยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับนะครับ
ก็วิงวอนพลเมืองดีบอกช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยช่วยตามหาหน่อย
ทีมข่าวไปคุยกับล่ามชาวไทยที่ก็พูดภาษามาเลเซียได้นะครับ
ก็โทรศัพท์ไปถาม ไปถามพี่ชายของนางสาวแองจี้จนทราบว่า
งจี้เขามาจากกุลาลัมเปอร์นะ
พฤษภาคมนั่งเครื่องบินมาลงที่จังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นก็เดินทางต่อมาที่เชียงราย
ที่ผ่านมาพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะครับ
ท่านสั่งการให้ชุดสืบสวนภาคห้าแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว
ขออภัยครับตำรวจในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เร่งติดตามตัวกระทั่งพบว่า

นางสาวแอนจี้เข้าพักที่โรงแรมขันทองคำ

อยู่หน้าด่านพรมแดนแม่สายเช็คอินยี่สิบเก้าพฤษภาคม

เจ็ด เจ็ดนาฬิกาของสามสิบพฤษภาคมครับก็คือวันรุ่งขึ้น
นี่คือแองจี้ตัวเป็นเลยนะ
ตัวเป็นเลยมานั่งที่ล็อบบี้
ดูโทรศัพท์ลักษณะเหมือน เง้อรอใครใช่ไหมดอม เหมือนรอ

ต่อมามีผู้หญิงสวมชุดสีขาวคุณผู้ชม
หน้าโรงแรมนี่แองจี้ยืนอยู่นะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงชุดขาวคนนี้อ่านี่ แองจี้ใช่ไหมอ่าไปเราเรา ค่ะ
ไปกันเถอะเฮ้ยไปไหนอะดูท่าทีดิ คือเหมือนกับเดินกลับมา
หิ้วกระเป๋าเนี่ยนะฮะกระเป๋าที่อยู่ตรงนี้ หยิบกับคนละใบ
แล้วก็กลับเข้าไปในโรงแรมซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่า
เห็นไหม ทำร้ายไหม เดินตามกันไปดี ไม่เลย ไม่มี
เลยทั้งนี้คาดว่าผู้หญิงชุดสีขาวน่าจะมารับครับมารับ
แองจี้ไปส่งที่ท่าน้ำเกาะทรายเพื่อข้ามแม่น้ำสาย

คือก้าวสักประมาณสี่ก้าวใหญ่ก็ข้ามไปฝั่งนู้นได้แล้ว

เออข้ามไปฝั่งเมียนมาได้แล้วเนี่ยเบิร์ตเคยไปนะ
คุณผู้ชมน่าจะไปทำงานในบ่อนท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมา
ซึ่งที่ผ่านมานะมีทั้งคนไทย
ชาวต่างชาติที่มักจะลักลอบ
ข้ามช่องทางนี้แหละนะครับ
เพื่อไปทำงานในบ่อนอยู่บ่อยครั้งครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็อาจจะไม่ได้บอกความจริงกับที่บ้าน
ว่าเธอจะไปไหนทำอะไรครับ